การชนะสูตรศพหรือว่าการผ่าศพรอบสองนั่นเองนะครับ
หลังจากคุณแม่ประกาศกล้องเมื่อคืนนี้ในพิธีไว้อะไรแล้วนะฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราพยายามที่จะติดต่อและขอพูดคุยกับคุณแม่พนิดา
ปรากฏว่าทีมข่าวของเราเนี่ยโทรไปคุณแม่ไม่รับนะครับ
เชื่อว่าคุณแม่คงยังพักผ่อนอยู่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยอยากรู้เรื่องของการจะผ่าชนะสูตรรอบสอง
จะส่งไปที่หน่วยงานไหนหรือจะเริ่มในการที่จะผ่าศพคุณแตงโมอีกครั้งเมื่อไหร่
ทีมข่าวก็เลยต่อสายไปที่ทนายกฤษณะครับ
ทนายกฤษณะตอนนี้ถือว่าเป็นทนายส่วนตัวของคุณแม่
แล้วก็เป็นทนายประจำคดีของคุณแตงโมด้วยนะครับ
ทนายกฤษณะบอกเราแบบนี้บอกว่าคุณแม่เนี่ยคงหลับพักผ่อนอยู่นะครับ
คุณแม่คงเหนื่อยมาหลายวันเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของการจะอายัดศพหรือว่าการจะส่งศพของคุณแตงโม
ชนะสูตรที่ไหนอย่างไรเนี่ยคุยกับคุณแม่เออขออภัยคุยกับทนายได้เลยนะครับ
กระแสสังคมตอนนี้เริ่มชื่นชมคุณแม่
เพราะเมื่อคืนพอคุณแม่กล่าวเสร็จในพิธีไว้อะไรนะคุณ
ปรากฏว่าโลกโซเชียลบอกว่าปรบมือให้คุณแม่
เริ่มกลับมาแบบโอ้โหเข้าใจคุณแม่เนี่ยอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
กลายเป็นว่าคะแนนนิยมเริ่มกลับมาที่คุณแม่อันนี้โซเชียลเขาบอกเลยนะฮะ
ดังนั้นทนายกฤษณะบอกว่าเมื่อกระแสสังคมเริ่มชื่นชม
แล้วก็คุณแม่ได้กล่าวในการที่จะเลื่อนพิธีแบบนี้
รวมถึงคุณแม่ให้อภัยทนายคนอื่นด้วย
อย่างเช่นทนายตั้มนะครับแล้วก็มีการฟอร์มทีมขึ้นมา
สำหรับการทำหน้าที่ของทนายในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
นี่เป็นสิ่งที่เกิดความเปลี่ยนแปลงในคดี

นี่แหละฮะทนายกฤษณะเปิดเผยกับเราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทนายกฤษณะยังเปิดเผยเรื่องของการจะไปยื่นหนังสือถึงนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะบอก
ว่าพรุ่งนี้คือทนายกฤษณะเองติดภารกิจไปขึ้นศาล
ในฐานะทนายความของลูกความอีกรายหนึ่ง

ดังนั้นมีการมอบหมายให้ทนายเดชา
เป็นคนไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรม
ในการขออายัดร่างของคุณแตงโม
และจากการหาบรือร่วมกันกับคุณแม่ของคุณแตงโมและครอบครัว
รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของการชนะสูตรศพคุณแตงโมนะครับ
มีความเห็นตรงกันว่าจะนำร่างของคุณแตงโม
ไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
นี่ครับส่วนหนังสือเป็นหนังสือที่จะยื่นให้แก่รัฐมนตรีด้วย
แล้วก็เป็นหนังสือที่ก่อนหน้านั้นขออายัดศพไว้นะครับ
ทีมทนายความได้มาร่วมงานศพแม่แต่งตัวเหมือนกันเลย
ทำให้สังคมบอกโอ้โหตอนนี้มีการฟอร์มทีมกันดีจังเลยนะฮะ
เชียร์เลยให้ร่วมทำคดีนะครับ
เรื่องนี้ทนายกิจสนะก็เปิดเผยกับนักข่าวของเราบอกว่า
ก็ยินดีที่จะให้ทุกคนร่วมงานกันนะครับ
ทนายทุกท่านมาร่วมกันมาฟอร์มทีมกันแบบนี้
แต่เรื่องนี้ขอปรึกษากับคุณแม่ของคุณแตงโม
และขอปรึกษาทนายหลักก่อนก็คือทนายเดชานะครับ
เพราะตอนนี้ได้รับคำสั่งจากคุณแม่
ให้ทนายกฤษณะทำงานร่วมกับทนายเดชาก่อนเท่านั้น

กลัวมาฟอร์มทีมกันเยอะแบบนี้

คุณผู้ชมฟังเสียงทนายกฤษณะในประเด็นนี้นะครับ
แล้วแต่แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งเข้ามายุ่งกับคดีในในในส่วนของคดีความหรือว่าการผ่าชันสูตรอะไรเนี่ยขอให้เป็นผมกับทนายเดชาสองคนเดินคู่กันไปก่อนนะครับ เออนะครับดังนั้นทนายหลักก็จะเป็นทนายกฤษณะ
กับทนายเดชานะสองคนก่อนนะครับ
ส่วนทนายท่านอื่นก็ถือว่าเป็นทีม

เพราะว่างั้นทนายกฤษณะบอกว่าเดี๋ยวจะสเปะสปะนะครับ
ทนายกฤษณะบอกว่าเบื้องต้นได้ประสานไป
ยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับ
ได้รับการตอบรับว่ายินดีจะชนะสูตรร่างของคุณแตงโม
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอย่างละเอียด